หลังจากที่ต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ

บุรีรำอันนี้หนักสุดเลยนะคะ
แล้วก็เป็นคลิปที่เราให้คุณผู้ชมได้เห็นตั้งแต่ต้นรายการแล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นคลิป
เหตุการณ์พายุพัดกระหน่ำรุนแรงนะคะ
จุดเกิดเหตุจุดแรกก็คือบริเวณตลาดไนท์บาซ่า

เหตุการณ์เกิดขึ้นคือช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ภาพนี้คลิปนี้ถูกบันทึกโดยคุณธนวัฒน์บุญเกิด
ซึ่งก็เป็นพ่อค้าในตลาดนี้แหละค่ะ
ช่วงเกิดเหตุคุณผู้ชมจะเห็นนะคะว่าสภาพเต็นท์
ข้าวของต่างปลิวว่อนเลยนะคะ
ซึ่งก็สร้างความแตกตื่นให้กับพ่อค้าแม่ขายแล้วก็ชาวบ้าน
ลูกค้าที่เขาก็เดินจับจ่ายซื้อของบริเวณนั้นเป็นอย่างมาก
ทุกคนเนี่ยโอ้โหหนีตายกันจ้าละวันเลยนะคะ
อกจากนี้คุณผู้ชมเห็นนะฮะรถมอเตอร์ไซค์จอดอยู่
ถูกแรงลมพัดล้มเสียหายสามคันนะคะ
เพราะดีจุดนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่กระแสไฟฟ้าภายในตลาดก็ดับเป็นบริเวณกว้างด้วยนะคะ
อีกจุดหนึ่งก็คือบริเวณถนนคนเดินซ้อกราว
จุดนี้มีข้าวของเสียหายจำนวนมาก
พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าพยายามที่จะเก็บข้าวของแล้วแต่ก็ไม่ทันค่ะ
เนื่องจากว่าพายุมันมาเร็วแล้วก็มาแรงด้วย
เช่นเดียวกับที่ตลาดนัดคลองถมหนองแปบนะคะ

จุดนี้มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะ
เป็นสาววัยรุ่นอายุสิบเก้าปี
เขาเดินมาซื้อของที่ตลาดค่ะ
กิ่งไม้หักทับได้รับบาดเจ็บ
แต่ว่าล่าสุดนะคะต้องขอบคุณทีมกู้ภัยนะคะ

แล้วก็นำตัวเธอส่งโรงพยาบาลบุรีรำเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ป้ายประชาสัมพันธ์ขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ที่บริเวณหน้าสารกลางจังหวัดเดิมเนี่ย

ต้นไม้เองก็หักโค้นก็ได้รับความเสียหายนะคะ
คุณผู้ชมเพราะฉะนั้นอย่างที่เราพยายามเตือนกันนะคะ
ว่าถ้าเกิดว่าต้องเผชิญกับพายุแบบนี้เนี่ย
พยายามเลยนะต้องหลบเข้าไปในตัวตึกให้เร็ว
แล้วก็อย่าออกมานะคะเพราะมันรุนแรงจริง
บางทีเข้าไปตัวตึกก็ใช่ว่าจะปลอดภัยนะคุณ
แต่ก็ปลอดภัยกว่าอยู่ที่โล่งแจ้งนะ

ค่ะดูจังหวัดใกล้ใกล้กันสักนิดหนึ่งนะคะ

โดยเฉพาะที่อำเภอขุขันได้รับผลกระทบ
เอาเฉพาะปีนี้นะพายุฤดูร้อนอะ
ผ่านไปแค่สี่เดือนพัดถล่มไปแล้วแปดครั้ง
ที่ขู่ขันและครั้งล่าสุดเนี่ยหนักกว่าทุกครั้งเลยนะคะ
ชาวบ้านเดือดร้อนมากถึงสิบแปดตำบล
จาก ยี่สิบสอง ตำบลเนี่ยโดยเฉพาะตำบลจะกงได้รับความเสียหายหนักที่สุดเลย
เบื้องต้นพบว่าบ้านเรือนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะหลังคาเนี่ยจะถูกพัดปลิวหายไปเลย
แต่ขณะนี้เจ้าหน้าที่บอกว่ายังไม่ทราบจำนวนบ้านเรือนที่พังเสียหาย
ต้องรอสำรวจโดยละเอียดอีกครั้งก่อนนะคะ
ส่วนข้าวของเครื่องใช้ต่างและข้าวสารอาหารแห้ง
ตอนนี้มันไม่เป็นข้าวสารอาหารแห้งแล้วสิมันเป็น

ทั้งยังไฟฟ้าตอนนี้ก็ดับเป็นบริเวณกว้าง
ซึ่งเจ้าหน้าที่เร่งให้ความช่วยเหลือโดยด่วนอยู่ในขณะนี้นะคะ

ไปดูที่ตำบลป่าซางแล้วก็ตำบลห้วยลานครับ

ชาวบ้านเนี่ยได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนพัดกระหน่ำ

ก็มีบ้านเรือนเสียหายไปสี่สิบหลังคาเรือนครับ
ทางด้านของนายเทวาปัญญาบุญในอำเภอดอกคำใต้

พร้อมกับให้ความช่วยเหลือจากการที่ถูกพายุพัด

เร่งซ่อมแซมบ้านบริเวณกันต่อไป
นอกจากนี้ยังพบว่ามีต้นไม้ขนาดใหญ่หักโค้นหลายต้นนะครับ
บริเวณถนนสายพยาวเชียงคำ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งเคลียร์พื้นที่แล้วนะครับ